บอกไม่ได้ไปไหนรอคุณผู้ชมรอจะเข้าสู่ช่วงของการเล่าข่าวสนุก
กับอาหารพาเพลินอะไรที่ต้อนรับหน้าร้อนแล้วอยากจะบอกเรา
มาเที่ยวหาดนางคอยเชียงคาญจังหวัดเลยนะคะเป็นหาดที่สวยมากเหมือนทะเลเลยค่ะ
แต่ว่าอยู่ภาคอีสานก็จะเป็นเหมือนทะเลน้ำจืดนะ
นี่แนะนำมาเลยแบบนี้เรารอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
แต่ว่าถ้าใครรอพวกเราอ่านข่าวให้ฟังอยากจะบอกว่าจับตาดูจับหูฟังให้ดี
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องลี้ลับ
ถูกต้องคุณทำถูกแล้วคุณทำแบบนั้นต่อไปเพราะเรื่องที่จะเล่ามันเป็นเรื่องที่ลี้ลับซับซ้อน
เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าหลายคนนี่นะอยากรู้มากว่าเจ้าแม่มณฑาที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุกว่าร้อยปีเนี่ย

บอกเลยเพราะว่าตอนนี้ตาแห้งแล้ว
งั้นไปดูค่ะว่าเจ้าแม่มณฑาเนี่ยมาบอกอะไรชาวบ้านที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้างคะครับ
นี่คุณผู้ชมชาวบ้านนี่นะเขาแห่แหนกันไปที่สวนปามแห่งนี้ไปที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ
นั่นก็คือต้นเขี้ยมต้นเขี้ยมเป็นต้นไม้ใหญ่อายุกว่าร้อยปี
มันมีที่มามีเรื่องราวมีเรื่องเล่าก็เลยทำให้คนเข้ามาที่นี่
เขาบอกว่านี่ค่ะใต้ต้นไม้ต้นนี้มีรูปปั้นแบบนี้อยู่

เขาตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าแม่มณฑา
คือเจ้าแม่มณฑาเนี่ยนะมาเข้าสิงคนงานขุดไร่ปามที่สวนแห่งนี้

ใช่เขาบอกอย่างนั้นบอกว่าเนี่ยอยู่ที่นี่มานานแล้วอะหายใจไม่ออกช่วยพาขึ้นมาอีกสักทีหนึ่ง

ไม่คือเข้าสิงแล้วก็พูดแบบนั้นเลย

เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วชาวบ้านก็เลยช่วยกันค่ะขุดขุดขุดขุดรอบต้นไม้นี้ปรากฏว่าก็ไปเจอรูปปั้นนี้จริง
ไปไวยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นทั้งปวง

ขนาดนั้นแหละนี่แหละไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง
เป็นผู้ใหญ่มาหมดแทบหมู่บ้าน
เขาก็มาขอพรมากราบไหว้เจ้าแม่มณฑานี่แหละนะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่ากราบไหว้แล้วเจ้าแม่มณฑาบอกอะไรเพิ่มเติมไหม
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเอง
ครับอ่าเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อนะ

ครบเลย แป้งแล้วนะวางอยู่นะคะ
ย้ำกันอีกทีมันเป็นเรื่องของความเชื่อและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แต่ว่าแม่เจ้าแม่มณฑามาบอกอะไร
บอกว่าให้ขุดเจ้าแม่ขึ้นมาหน่อยเจ้าแม่อยู่ใต้ต้นไม้หายใจไม่ออก
ไปอะไรเขาไม่เชิงเป็นเข้าฝันแต่เหมือนกับว่าไปเข้าสิง

ถูกต้อง เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาเนาะแต่
คนเขามีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมแหละว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย